ขออนุญาตพาทุกคนไปท้าพิสูจน์เรื่องของปอบที่สกลนครกันหน่อยดีไหมคะ
หลายคนบอกถ้าไม่มีเรื่องผีไม่ใช่ไทยรัฐทีวี
คือที่เรานำเสนอเนี่ยเพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นในทุกแง่มุมนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
มุมความเชื่อในมุมวิทยาศาสตร์ต่างนะคะ
เอาเป็นว่าเคสนี้เราส่งพิติลงไป
มีพี่ติคนเดียวที่ต่อกรกับปอบได้
นี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงอายุยี่สิบสี่ปีที่อยู่สกลนครนะคะ
ทางครอบครัวบอกว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อปวีนา
ปอบเข้าสิงแล้วปอบเนี่ยพอสิงเข้าไปแล้วก็บอกว่า

ครอบครัวก็เป็นกังวลมากกลัวว่าเธอจะเสียชีวิตก่อนวัยอันควร
เดี๋ยวลองให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนนะคะ
เมื่อวานนี่ เอ้ยนอนที่ไหน อีกูอยู่น้ำมันนี่ล่ะลูกกูอายก้นหัว มึงเป็นไผไปอยู่กันนี่ครับเร็ว นอน ไป
บอกมา บอกมาดูมันคือมัน

นี่ค่ะอาการเป็นแบบนี้เท่าที่ที่ฉันเห็นคลิปแบบปอบเข้าผีเข้าหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ไม่มีผีตัวไหนเรียบร้อยเลยนะก้าวร้าวทุกตัวเลยอะทำไมอะ

เขาบอกไล่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมไป

เอาว่านไฟไปตีตามร่างกายแล้วก็ยัดใส่ปากเลย

คนที่เขาถูกทำเข้าไปใช่ไหม
คือบางทีเขาไม่สบายเขามันมีอาการเพ้ออาการไข้ขึ้น

ท่านก็ไม่รู้จะทำยังไงโอ้โหลูกหลานมาลุมมาตุ้มเหลือเกิน

คนก็ยิ่งหาว่าผีไม่ยอมออก
แล้วก็ไม่ได้พาไปหาหมอกันด้วยหลายที่เนี่ย

ลงพื้นที่ไปที่อำเภอเจริญศิลป์ที่สกลนคร

เธอก็เล่าให้ฟังอันนี้เธอเป็นเธอแล้วนะเป็นปวีนานะไม่ได้เป็นปอบ

ปอบมาสิงร่างหนูครั้งแรกปี๕๗
ซึ่งก่อนปอบจะเข้าสิงคุณผู้ชมฟังอาการนี้ดี

ปวีนาเล่าแบบนี้ว่าก่อนปอบเข้าสิงจะมีอาการยังไงรู้ไหมคะ

หาว น้ำตาไหล คุ้นไหม

บอกจะหาวน้ำตาไหลแล้วก็ไม่รู้สึกตัว
และส่วนใหญ่อาการแบบนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะวันโกนค่ะ

กระทั่งยี่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมาเดินออกมาหน้าบ้าน
อยู่เธอล้มตึ้งลงไปนอนกับพื้นแบบไม่ได้สติเลย
รู้สึกตัวอีกทีเนี่ยคนเต็มบ้านไปหมดแล้ว
แล้วคุณตาเนี่ยมาบอกเธอว่าเธอถูกปอบเข้า
แล้วปอบที่เข้าเนี่ยตาก็ไปถามว่าเองเป็นใคร
นี่นี่คุยกับปอบนะคุณตาคุยกับปอบในร่างเธอ
ปอบตอบว่าข้าชื่อบัวเป็นคนในหมู่บ้าน
ตายไปตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้วครับนี่ค่ะ
ญาติญาติและหมอธรรมก็เลยมาทำพิธีไล่ปอบออกจากร่างเธอนะคะ
อย่างที่บอกว่าเอาว่านไฟตีแล้วก็ใส่เข้าไปที่ปาก
ปวีนาบอกปวีนาไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยนะ
แล้วพอหมอทำเอาว่านไฟกับตะกรุดใส่เข้าไปในปาก
แล้วก็ให้ดื่มน้ำล้างเท้าด้วยนะคะ
แล้วก็เอาสายศีลมาผูกข้อมือเพื่อไล่ผีปอบ
อบมันก็ออกไปแต่ปวีนาบอกว่าตอนนี้หนูกลัวมาก
ปอบจะมาสิงร่างอีกแล้วก็มากินเครื่องใน
ตอนนี้ไม่กล้าออกไปไหนเลยแล้วต้องเอาแก่นมะขามคล้องคอตลอดเวลา

แต่ว่าหนูไม่เคยบ่หูจักเลยไม่เคยเห็นเขาเจ้าเลย

หนูก็จะอยู่แต่บ้าน

คันบ่ถือกับตัวกับบ่ฮู้คือกันจ้ะ

คนละเสียงไปเลยนะ เออจากคนแก่ๆไปขนาดเป็นเสียงกันนะ
กูจะกินมึงตายแล้วกูขอซะเด้ออันผู้นี้ว่าสั้น
กูก็เลยว่ามึงเที่ยวไปยังไงหลานกูเลี้ยงมาจนใหญ่พอแห้งมึงสิมาเอาไปซื้อได้
ก็เลยวางที่ มันก็มีอย่างละมีคิดที่อย่างละว่าที่ใส่หัวมันนี่มันจะห้องว้ายว้าย
อยากตายครั้งที่สองบอกว่าสันตายวันนี้ไม่ได้เกิด
ว่าซั่น ยายยายนั่นก็เอาหวานไฟมาก็พากันเอามายัดใส่ปาก
พอดียายไม่กระตุ้นไม่มีซ้ำนี่แหละมีซ้ำนี่แหละ
ยายก็ยัดใส่ปากยัดเขาว่าท่านไหนเขาเขาลึกเด้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้

ยายก็มาจี้ใส่ข้อจี้ใส่ข้อก็เป็นคือกันอีก
ให้กินซะกูมาหลายเทียแล้วกูไม่ได้กิน
กูไปกินบักจันกูกินบ่อิ่ม
เครื่องในมันบ่มีเครื่องในมันเบิดว่าซั่นว่า
มือนี่ซักกังเขาแลบลิ้นทั้งเทียแลบลิ้นทั้งเทียกระท่อม
ม้วนน้ำลายออกมาม้วนน้ำลายออกมา
อะที่นี้ความเชื่อเรื่องปอบเนี่ยมันมีมาเพราะว่า
มีนายสุริยานะคะคนหนึ่งเป็นชาวบ้านนี่แหละเขาบอกว่า
พ่อเขาถูกปอบสิงแล้วก็กินตับไตไส้พุงจนตายเหมือนกัน
คือแต่เขาให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะพ่อเป็นโรคไตนะคะ
แต่ยังกินอาหารได้แล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง
อยู่พ่อก็เสียชีวิตทันที
เขาเองเอาจริงก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่าปอบกินหรือว่าพ่อเสียชีวิตเพราะโรคประจำตัวกันแน่ ไปเร็ว
เสียแล้ว มองรวมๆพี่พี่เชื่อว่าในหมู่บ้านเราเนี่ยมีปอบไหม
ได้ก็จะรู้ว่าตับไตไส้พุงยังอยู่ไหมนะคะ
คือปัญหาก็คือมันมีชาวบ้านที่ถูกอ้างว่าเป็นปอบมาสิ่งเขาไงใช่ไหม
ที่ชื่อบัวเขามีตัวตนอยู่จริงนะคะ
ต้องเราไปตามหาครอบครัวของคุณบัวเนี่ยเราก็เจอเหมือนกัน

เพราะว่าแม่เขาเสียชีวิตไปแล้วจากโรคชรา
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเอาแม่ไปอ้างแบบนี้
คือลองไปหาหมอหาหมออะไรกันดูนะลองรักษากันดีนะฮะ

หาวแล้วก็น้ำตาไหลดิฉันตกใจเลยอะ

หมอปลาก็มีอาการแบบนี้ฉันเลยไม่แน่ใจ